คุณผู้ชมกินเหล้า เมากัญชา ยาก็เล่น
เฮ้ย รวมหมดเลยอะ หลายขนาด
ถูกต้องเดี๋ยวจะเปิดคลิปให้ดูอย่าตกใจนะ
บางคนเดี๋ยวดูเดี๋ยวจะสะดุ้งผู้ชายคนนี้มาเลย
ตะโกนถือมีดยายยายอย่างนี้ค่ะ
ได้ ได้
งั้นมาซื้อน้ำแล้วหกสิบบาทเนี่ย ขอให้มาซื้อน้ำแล้วหกสิบบาทนะ เจ้าก็ไปบ่ได้ ใช่ไอ้

นี่คือมาขอตังค์ ถูกต้องแล้วถือมีดมาด้วยไงขอตังค์หกสิบบาท
ไม่มีตังค์ให้เนี่ยจะ แทง ยายไหม I'm really

เออมันดูไม่ต่างกันเลยอะค่ะ
เดินมาแบบนี้สภาพแบบนี้
น้าแท้เห็นหลานหลานวัยสามสิบเอ็ดที่เป็นแบบนี้
น้าเองก็ทนไม่ไหวว่าโอ้โหทำไมอะทำไมหลานฉันถึงคลั่งแบบนี้
คุณน้าทันชนกค่ะก็โอ้เห็นสภาพ
เออไม่ใช่คุณน้านะนายทันชนกคนนี้
เขาตะโกนด่าทอโอ้ยเหมือนกับเขาเสียสติแล้ว
เห็นจากหลายมุมหลายช็อตเหลือเกินคุณผู้ชม
ยายก็อายุจะแปดสิบแล้วเอามีดมาขู่ขอตังค์
ตังค์ที่ได้เอาไปทำอะไรซื้อยาซื้อเหล้า

เพราะว่าไม่ได้ ตังค์ ไงก็ เลยทำลายข้าวของต่างเล่า เรียนตัวนอน ตะเว้นแท้
นี่เกิดขึ้นเนี่ยวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎานะคะ
บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่มหาสารคามสามทุ่มกว่า
กว่ามาก่อเหตุแบบนี้ทีนี้น้าของผู้ก่อเหตุเนี่ยคุณน้า
ธิรดาเล่าให้ฟังเล่าเล่าแบบเป็นทุกข์อะนะหลานฉันคนเนี้ย แม่เขา
ก็คือ พี่ สาวฉัน เองออกไป ทำงานต่างจังหวัดตั้งแต่ปี I'm really not. อ่า
หกศูนย์แล้วไม่ได้ติดต่อมาเลยก็เหมือนกับหลานอยู่คนเดียว
แล้วทำงานรับจ้างทั่วไปเลี้ยงตัวเองหลานชอบกินเหล้าคง
ช้สารเสพติดร่วมด้วยนั่นแหละแต่ว่าหลานเพิ่งมาเปลี่ยนไปหลัง
จากแม่ไปทำงานต่างจังหวัดได้สักสองปีก็คือปีหกสองจู่
ก็พูดคนเดียวตะโกนมาแบบคำหยาบคล้ายแล้วอาการมันก็หนัก
มากขึ้น เรื่อยๆค่ะ เมาทีนะทุบทำลายข้าวของที่บ้านมีดก็ถือ เจ้าขาย มาแก
มาขู่ด้วยปีที่แล้วอะ ช่วงปีใหม่ค่ะ หลานถือไม้มามาทุบประตูเออ
บ้านแล้วก็เอามีดมาโวยวายตอนนั้นน่ะนะก็เป็นคดีความบุก
รุกบ้านยามวิการติดคุกอยู่ครึ่งปีออกมาได้ไม่เท่าไหร่อาการ
ก็เหมือนเดิมถือมีดมาไถตังมาขอตังค์ยายด่าด้วยข่มขู่ด้วย
นั่น อาการแบบนี้หลังจากสูบกัญชาหลังจากกินเหล้าอะมันจะ
มีมากเป็นพิเศษเลย แล้วเมื่อ ยี่สิบสอง กรกฎาเนี่ยนะหลานบุกมาขอ
ตังค์มาทั้งกลางวันกลางคืนถือมีดมาแบบเนี้ยเอาจริงใคร
จะรู้สึกว่าปลอดภัยบ้างอะก็ต้องกลัวใช่ไหมคะ แล้วก็เลยตัด อืม
สินใจแจ้งความละกันแจ้งความมาได้สองอาทิตย์กว่าแล้วนี่นะ
เอาหลักฐานนะเอารูปเอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยให้กับนัก
ข่าวดู ตำรวจทำอะไรบ้างคะ เราก็ถาม อ๋อตำรวจเหรอเอาตู้แดงมาติด
ไว้หน้าบ้านให้สายตรวจมาดูแต่หลานอะหลานก็ยังอยู่แบบนี้ค่ะเลย
อยากบอกผ่านไทยรัฐทีวีหน่อยได้ไหมเอาหน่วยงานไหนมาแก้
ขปัญหานี้หน่อยเพราะว่าชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนี้เขาก็กลัว
หลานฉันไปหมดแล้วเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ แต่ว่า
พี่กัญชาเลอเวอร์อย่าเพิ่งมาโทษพวกเรานะที่บอกว่าสูบกัญชา
เนี่ยมันมีอย่างอื่นด้วยไง มีทั้งสุรา มียาด้วย เออเออนี่ไงเออ นี่ไงครับใช่ ยาเสพติดอื่น ด้วย